มาที่เชียงรายกันหน่อยค่ะโอ้โหนี่เป็นอุบัติเหตุที่ทำให้เกิดการสูญเสียตำรวจไปถึงสามนายคุณผู้ชมค่ะ
ตำรวจสภแม่จันทร์เชียงรายนะคะขับรถสายตรวจกลับจากส่งผู้ต้องหา ครับ
แล้วมาถึงจุดจุดนี้ค่ะกลางดึกเบรกไม่ทันไปชนกับรถที่บรรทุกเสาไฟอย่างแรง
จนทำให้เกิดการสูญเสียขึ้นค่ะ

คือภาพมันอยู่ไกลแต่จากเสียง
จากแรงสะท้อนที่มันเห็นเนี่ย

รถคันหนึ่งขับกลับมาอย่างเร็ว
แล้วมาชนกับรถบรรทุกเสาไฟคุณนัทพงศ์
นะคะคือที่เห็นวิ่งไปแล่นไป
คือรถยนต์สายตรวจของตำรวจสพแม่จันทร์เชียงราย
ก็ขับมาด้วยความเร็วบนถนนทางหลวง

ก็จะเห็นว่ามีรถคันนี้จอดอยู่

นายเกียรติศักดิ์จับใจนายเนี่ยเป็นคนขับกำลังขับออกจากซอย
จะตีโค้งเข้าไปที่จุดจอดรถ
แต่รถตำรวจเนี่ยก็ขับมาทางตรงค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็คาดว่าน่าจะเบรกไม่ทัน
ก็เลยชนเข้าอย่างแรงเลยนะคะ
นี่ช่วงจังหวะที่เขาตีโค้งจะไปที่จอด

ทำให้ดาบตำรวจเรืองฤทธุระคำนะคะ
ซึ่งเป็นคนขับรถดาบตำรวจจงกลศรีกันทะ
ทั้งสองนายเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันทีค่ะ
ส่วนดาบตำรวจพิชยพลจันตะที่นั่งมาด้วยกันอีกท่านหนึ่งเนี่ย
ตัวกระเด็นออกนอกรถบาดเจ็บสาหัส
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วสุดท้ายก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา

ค่ะเมื่อเช้าวันนี้ทางกองพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบรถยนต์สายตรวจสภ.แม่จันคันเกิดเหตุเนี่ยนะคะ ดู สภาพคือชนกับรถบรรทุกอะค่ะโอ้โหดูดิดู สภาพดิ
นะคะก็ทางภูมิกับสพแม่จันทร์บอกว่า

เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและทรัพย์สินเสียหายนะคะ
ส่วนผลการตรวจร่างกายทั้งสองฝ่ายก็ไม่พบแอลกอฮอล์ค่ะ
นะครับ ก็ผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพนะฮะ
ก็ จากการตรวจ แอลกอฮอล์นะครับ ไม่มีนะฮะคนขับ
ทางของตำรวจกับของทางนายเกียรติศักดิ์
คนขับรถพ่วงก็เป็นศูนย์นะครับ
ตอนนี้ในชั้นแรกก็ได้ รายงานให้กับผู้บังคับบัญชา
แล้วก็ตลอดจนได้ ติดต่อบริษัทประกันภัยนะครับ
เพื่อที่จะเยียวยาเกี่ยวกับค่าทำศพ
แล้วก็สิทธิของข้าราชการตำรวจนะครับทั้งสามนาย
ค่ะ ตำรวจที่เสียชีวิตนะคะ
ก็จะนำศพไปประกอบพิธีที่วัดกาสาแม่จันทร์จังหวัดเชียงราย
ในวันนี้ก่อนแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็จะ
มีญาติมารับไปประกอบพิธีทางศาสนาตามภูมิลำเนาต่อไป
ขอแสดงความเสียใจกับทุกท่านด้วยนะคะ